ยักหน้าเลยนะจะพาไปจังหวัดพยาว
ไปไหมคะถ้าอยากไปไปดู
ที่มันลักษณะแปลกแตกหน่อมาคล้ายกับ

ไปไปเลยค่อยดูค่อยตามค่อย
ไปเพราะว่ากว่าจะไปถึงพยาวมันผ่านละ

ไปที่ร้านนี้ค่ะร้านชื่นอุราคาเฟ่แล้วก็ร้านส้มตำครกหลวงสาขา
สอง ตั้งอยู่ที่บ้านร่องห้าริมถนนสายพะเยานครสวรรค์ตำบลต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ยาวนะ
ที่นี่เขามีต้นจันผาสายพันธุ์อินเดีย
เนี่ยจันผาเห็นไหมมันออกหน่อมาคล้ายกับเอาคุณชนะคุณว่าคล้ายอะไร
อืมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เท่าที่ดูเนี่ยนะโอ้โห เออทำไมคิดนาน

เขาบอกว่ามันออกหน่อมาคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
เขาซื้อต้นจันผานี้ค่ะมาปลูกบริเวณรอบน้ำตกหน้าร้าน

คล้ายครับคล้ายมันคุ้นแต่มันคิดไม่ออก

ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาบอกว่ามันมีความยาวสามคืบเส้นรอบวงหนึ่งคืบ
อันนี้ที่นักข่าวของเราวัดเมื่อกี้คุณเห็นไหมเขาวัดเป็นคืบอะนะ
ก็คือมีความยาวสามคืบเส้นรอบวงหนึ่งคืบก็คือเป็นที่ฮือฮามาก
และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจิบกาแฟทานส้มตำที่ร้านเขาก็จะแวะมาดูนี่นี่เห็นไหม
ผู้สื่อข่าวของเราวัดเป็นคืบแบบนี้ประมาณสามคืบเห็นไหมคะ
เขาจะพามาดูตรงนี้กันเยอะเลยสำหรับคนที่มาทานอาหารที่ร้าน
และจะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
บางคนบอกเพิ่งจะเคยเห็นอะไรแบบนี้นะ ใช่ไหมไม่เคยเห็นเหมือนกัน นั่นดิ
คืออยู่มันก็มาเป็นอย่างนี้ เออมันขึ้นมาเป็นหน่อแบบผุดขึ้นมาเป็นแบบนี้
ใช่มันแปลกแล้วก็ร้านนี้นอกจากจะขายส้มตำอาหารตามสั่งชากาแฟแล้ว
เขาจำหน่ายพันไม้นานาชนิดด้วย แต่ที่น่าแปลกตาก็คือต้นจันผาสายพันธุ์อินเดียที่ปลูกหน้าร้านข้างน้ำตกนี่แหละ
ที่มันออกหน่อมาแปลกผิดหูผิดตาก็เลยทำให้ลูกค้าชาวบ้านพากันมาดู
เพราะว่าเออเกิดมาก็ไม่เคยเห็นอะไรแปลกแบบนี้ จ้า ไปแล้วอย่าดูอย่างเดียว

อันนั้นต้องทำก่อนเลย แน่นอนลูกค้าเนี่ยเขาไปกินแล้วเขาก็จะไปดูว่าเอ๊ะมันแปลกยังไง